ถ้าเองกราบเท้าข้าแล้วเองลาออกไป

นั่นสิครับและนี่คือหลักฐานครับ

ศรสีแดงที่ชี้นั่นคือนักเรียนมสี่มือขวาถือมีด
ลูกศรสีเหลืองนั่นคือรุ่นน้องมสามครับ

รุ่นพี่ยื่นข้อเสนอสองทางเลือกคือหนึ่ง
มึงไปลาออกซะแล้วเดี๋ยวกูจะจบเรื่องนี้

กับสองถ้ามึงอยากเรียนต่อมากราบตีนกูนี่

เหตุการณ์นี้ครับสุดท้ายแล้วมันก็ลงเอยด้วยความรุนแรง

นักเรียนสองคนนี้ทะเลาะกันอยู่ที่หลังโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ขวาคือรุ่นพี่มสี่ถือมีด
คนซ้ายรุ่นน้องมสามครับ
รุ่นพี่พยายามให้รุ่นน้องคือบีบทุกทาง
อย่างที่บอกจะลาออกหรือจะกราบเท้า
แล้วสุดท้ายมึงไป
จังหวะที่จะบอกให้รุ่นน้องมสามเดินผ่านไปครับ
แล้วสุดท้ายก็ทะเลาะกันใช้มีดแทงกัน

ดูครับจังหวะนี้รุ่นน้องล้มลงไป
ตรงนั้นนะฮะ โอ้โหแล้วเงื้อมีดอะ
มีรถจักรยาน วันนี้เขาหงายหลังลงไปเลยนะ
นี่แปลว่าหงายหลังข้ามรถลงไปเลยนะคะน่ะ
แล้วเห็นรุ่นพี่ม .สี่ ไหมครับเงื้อมือขึ้นมาแบบนั้น

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องมาปฐมพยาบาลและนำตัวคนเจ็บส่งรักษาโดยด่วน
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์

เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนหน้านั้นตัวเขาเองและเพื่อน
ลาออกจากโรงเรียนสายอาชีพ ค่ะ
แล้วมาสมัครเรียนม สี่ ที่นี่
มาเรียนได้ไม่กี่วันครับก็คำเหม็น
คำเหม็นทะเลาะกันกับกลุ่มนักเรียนเจ้าถิ่น

ก็คือเด็กเก่าเด็กใหม่ไม่ถูกกันทะเลาะกัน
ซึ่งก็มีทั้งเรียนอยู่ชั้นมต้นและมปลายครับ
พอผอทราบเรื่องก็เลยเรียกเขาและเพื่อน
รวมไปถึงกลุ่มคู่กรณีไปพูดคุย
เพื่อจะยุติจบปัญหา ล่วงเข้า สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ช่วงเลิกเรียนครับ ตัวของเขาเองนะ

แล้วก็เพื่อนเดินไปเอารถมอเตอร์ไซค
เพื่อจะกลับบ้านพักแต่เห็นว่าอ้าว
ทำไมยางรถแบนล่ะเนี่ยก็ขี่บดยางไปนะครับ
ขี่บดล้อไปเรื่อยจนกระทั่งไปเห็น
กลุ่มคู่อริดักรออยู่หน้าโรงเรียน
แล้วก็ขี่รถไล่ตามทำร้ายเขาและเพื่อน

นั่นคือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม รถถูกปล่อยลมยาง ค่ะ

มิถุนายนครับเมื่อวานนี้ระหว่างเข้าห้องน้ำ
บังเอิญไปเจอกับกลุ่มคู่อริ
ไปยืนจับกลุ่มกันอยู่เกือบสิบคน
ก็เลยไปถาม ปล่อยลมรถเหรอ ใช่ไหมปล่อยลมใช่ไหมก็เลยทะเลาะกัน
ตัวเขาเองและเพื่อนเนี่ยเห็นบอกว่าสุดท้ายแล้วถูกไล่ออกนะครับ
เจ้าตัวเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ ลองฟังดูครับ
เขาเลยควักมีดสั้นออกมาครับพี่แทงพวกผมครับพี่แต่ว่าพวกผมหลบได้ครับพี่ใช่
แทงแทงเพื่อนผมก่อนครับพี่แล้วผมก็เลยเข้าไปครับพี่เข้าไปถีบเขาครับพี่แล้วเขาก็แทงผมต่อครับพี่
แต่ว่าพวกผมก็หลบได้พี่ ใช่พี่แล้วหลังจากนั้นมันก็ ชุลมุนนะครับพี่ ตอบได้
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณไกด์ธนกรเดินทางไปที่โรงเรียนดังกล่าว
ท่านผอโรงเรียนมหาภาพกระจาดทองอุปถัมภ์

และยังไม่พอผอพาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุด้วยครับ

แล้วที่ไปเจอคือรอยเลือดครับ
ยังมีกระเซ็นติดอยู่ตามผนังด้วย

นี่ครับที่ชี้ให้ดูตรงจุดนั้น
จากนั้นผอเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องราวทั้งหมด
มันเกิดจากว่าเด็กสิบห้าคน
ทะเลาะกันกับเด็กสองคนที่ย้ายมาใหม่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
ทั้งหมดมันอยู่ยาก ต้องบอกอย่างนี้
แต่ถ้าผู้ปกครองว่าอยากจะอยู่ต่อ
จริงทางโรงเรียน ก็ต้องทำทันบนไว้

ก็ต้องก็ต้องทำทันบน แล้วก็ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ความเข้าใจเนี่ยนะครับ มัน
มันออกมาคือ ผมอาจจะสื่อสารผิด
แต่จริงๆแล้วเราเป็นห่วงนักเรียนที่สุดครับ
เป็นห่วงนักเรียนที่สุดแต่ว่าอาจจะสื่อสารผิด
คือยังไงนะคะ คือ ด้วยรูปการแล้วอาจจะอยู่ต่อยากเหรอคะ
น่าจะเข้าใจปัญหาหรือว่าเข้าใจบริบทของเหตุการณ์
รวมไปถึงพฤติกรรมของเด็กทั้งสองฝ่าย

เพราะว่าระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ก็ดูจะกระอักกระอ่วนใจอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ต้องฝากแล้วครับท่านคือพ่อแม่ผู้ปกครองส่งลูกหลานไปเรียน
ไม่มีใครอยากให้ลูกเจ็บเนื้อเจ็บตัวคือส่งไปเรียน

ในขณะที่รองผอครับรองวิริยะชนะมา
ครับบอกว่าฝั่งเด็กมสี่เนี่ยผู้ปกครองพาเข้าสู่กระบวนการศาลแล้ว
จากนั้นก็จะไปบวช พาไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเสร็จปั๊บ
คราวนี้พึ่งศาสนาครับบวชขัดเกลาระงับอารมณ์ ดัดนิสัย
นี่คือในฝั่งของผู้ปกครองมสี่นะครับ
ส่วนผู้ปกครองเด็กม สาม ที่เจ็บบอกว่าทางครอบครัวรู้จักและเข้าใจพฤติกรรมของลูกตัวเองเป็นอย่างดี ค่ะ
ฝั่งผู้ปกครองคนเจ็บก็เลยบอกว่าขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคน
ครอบครัวไม่ติดใจกับทางฝั่งคนก่อเหตุ
คืองั้นแปลว่าก็แรงพอกันทั้งคู่ใช่ไหม
ก็เลยทำให้ท่านผออาจจะให้สัมภาษณ์อย่างกระอักกระอ่วนเมื่อกี้ไง
ดังนั้นฝั่งของผู้ปกครองเด็กที่เจ็บก็เลยบอกว่า
สุดแท้แต่กฎหมายจะดำเนินการเถอะ
แล้วแต่ตำรวจว่าจะเอายังไงก็ว่าไปตามนั้น
รองผอบอกด้วยนะครับว่าการที่เด็กมสามจะรวมกลุ่ม
และมีปัญหากับเด็กที่โตกว่าคิดว่าเป็นเพราะมีกลุ่มวัยรุ่นนอกโรงเรียนเนี่ย
อาจจะคอยยุแยง หรือเข้ามา เกี่ยวข้อง อื ม
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาครับ
เราก็ดำเนินการไกล่เกลี่ยกันในเบื้องต้นแล้ว
แล้วเด็กทุกคนก็ยอมรับว่าเขาขอจบ
ทุกอย่างก็โอเคแต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่น
เหนือจากที่ทางฝ่ายบริหารรู้อาจจะมีนอกโรงเรียนบ้าง
ซึ่งเราไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้น
ในทางคดีครับตำรวจแจ้งข้อหาเด็กม สี่
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
แล้วก็ความผิดที่พกพามีดไปโดยผิดกฎหมาย

ใช่ครับ วันนี้ส่งตัวไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวแล้ว
และหลังจากนั้นก็ครอบครัวเตรียมจะพาไปบวชต่อ
คือมันน่าตกใจนะคะเดี๋ยวนี้อายุเด็กน้อยลงเรื่อย
ที่แบบพกมีดพกปืนแล้วก็ไปทำร้ายเพื่อนร่วมชั้น

นี่มันไม่ใช่เคสแรกมันหลายเคสแล้วจริงนะคะ